คุณตาก็เจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วก็ชวนเพื่อนกับเพื่อนก็แปดสิบ
แล้วปรากฏว่ากลายเป็นข่าวเศร้า
จมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลย

แล้วโอ้โหคุณตาเจ็ดสิบกับแปดสิบกว่า
ไปไปกันนี่บวกกันแล้วเกือบสองร้อยนะ

แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นเหตุเสียชีวิตไง
เรี่ยวแรงหรือว่าเรื่องของกระแสน้ำเนี่ย
โอ้โหมันก็อาจจะทำให้ไม่ไหวอะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงบ่ายค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุรินทร์ได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่าคนหาปลาจมน้ำเสียชีวิตในฝ่ายกั้นน้ำ

มันเป็นฝ่ายกั้นน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องมีการระดมกำลังกัน
งมหาร่างของคุณตาดีนาจันหอมอายุเจ็ดสิบปี

ใช้เวลาในการงมหาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ

จุดที่เจอเนี่ยห่างจากฝั่งประมาณสิบเมตรได้
โอ้โหคุณยายก็ร้องห่มร้องไห้ญาติของคุณตาก็ร้องไห้
แล้วเพื่อนที่มาด้วยกันคุณตาอีกคนนึงเนี่ย

คุณตาเกียรติสอดสุขอายุแปดสิบหกปี

ไม่ไหวตอนช่วงบ่ายเนี่ยทางฝั่งตาดีนาเนี่ยนะ
ปั่นจักรยานมามาชวนฉันบอกว่าเออตะเกียดไปหาปลาด้วยกันไหม
แล้วตอนนั้นน่ะดีนาดื่มเหล้ามาอยู่ก่อนแล้ว

ทีนี้ตัวของคุณตาเกียรติเองก็เห็นว่าก็เริ่มเย็นแล้วก็บอกว่า

แต่คุณตาดีนารบร้าวจะให้ตาเกียจไปด้วยกัน
สุดท้ายตะเกียดก็เลยยอมไปเป็นเพื่อนค่ะ
พอไปถึงฝ่ายกั้นน้ำเนี่ยนะตาดีนาก็ลงน้ำ
แล้วก็ลากแหลงไปด้วย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปดึงแหรออยู่ที่อีกฝั่งนะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณตาเกียรติก็นั่งเหมือนกับคลายแหอยู่ที่ริมฝั่งอยู่
แล้วก็เห็นเห็นว่าตาดีนาเดินลงน้ำ
แล้วเดินนะนะค่อยไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย

คุณตาเกียรติเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นฉันตกใจมาก

คิดว่ายังไงดีถ้าเกิดจะลงไปช่วยเพื่อน

ขอขอติดมอเตอร์ไซค์ของคนที่ขี่ผ่านมา
รีบไปบอกลูกเมียของตาดีนาเลยบอกให้เอาคนมาช่วยหน่อย

แสดงความเสียใจด้วยแล้วดูภาพมุมสูงสิเห็นไหม
เป็นฝ่ายกั้นน้ำขนาดใหญ่ ใหญ่มาก
ห่างจากฝั่งไปสิบเมตรนะ
ปกติเราจะเป็นห่วงเด็กกับน้ำใช่ไหม
อันนี้ผู้สูงอายุกับน้ำก็น่าห่วงอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ